ครับมีเหตุการณ์เรื่องของการทำร้ายร่างกายกัน
เนื่องจากว่ามีพี่สาวเขาออกมาร้องบอกว่านี่นะ
ผู้ใหญ่บ้านที่กรสินเนี่ยไปฟันศอกใส่น้องเขา
หงายศีรษะฟาดพื้นเลือดคลั่งในสมอง
แล้วก็ไม่เหลียวแลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยครับ

นี่ครับคุณผู้ชมดูภาพนี้นะฮะลูกศรสีแดงคือผู้ก่อเหตุ
นี่ฮะเห็นไหมครับ ล้มเลยศีรษะกระแทกพื้นปูนเลย
คือผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้ใช้ศอกนะ
แต่คุณผู้ชมดูภาพเองว่าเขาทำยังไงนะ
นะฮะนายสำเร็จนาสมวงอายุห้าสิบห้าปีที่เขาสวมเสื้อสีน้ำเงินนะฮะ
ถูกนายวัชรพงศ์สุขรมอายุห้าสิบสองปีที่ ชายที่ถอดเสื้อเนี่ย
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะฮะที่บ้านสะบัวโอ้โหชนจนหงายท้อง
ศีรษะล้มฟาดพื้นอาการสาหัสมีอาการเลือดคลั่งในสมอง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สามสิบสิงหาคมที่ผ่านมานะ
หลังเกิดเหตุก็พากันเข้าไปรักษาตัวนะแล้วก็กลับไปอยู่ที่บ้านแล้ว
แต่ตอนนี้มีอาการความจำเสื่อม จำอะไรไม่ได้
ช่วยเหลือตัวเองก็ไม่ได้ค่ะนะฮะพี่สาวของคนเจ็บชื่อว่าคุณพวงเพชร
อายุห้าสิบแปดปีก็เลยเอาคลิปนี้มาร้องเรียนกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐ
ประจำจังหวัดกาลสินแล้วก็เล่าให้ฟัง วันที่เกิดเหตุมันคือสี่โมงเย็น
ของวันที่สามสิบที่ผ่านมานะฮะน้องชายไปช่วยงานศพที่วัดในหมู่บ้าน
ดื่มกินเหล้าจนเมาไปถูกผู้ใหญ่บ้านคนนี้ซึ่งเมาเหมือนกันเนี่ย
ขี่รถตามมาตบที่หน้าหนึ่งครั้งแล้วก็ถอดเสื้อออกแล้วก็เดินตามมา
แล้วก็อ้างว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะฟันศอกเขาที่บริเวณหน้าอกของน้อง
น้องล้มลงศีรษะกระแทกพื้นสลบขาที่หลังจากนั้นเนี่ยนะ
คุณผู้ชมจะเห็นภาพพอสลบไปแล้วล้มแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านคนนี้ถมน้ำลายใส่พื้นแล้วบอกคนที่เห็นด้วยว่า
ห้ามเข้าไปช่วยนะ ห้ามใครเข้าไปช่วยนะ
ส่งผลให้น้องชายเขานอนอยู่ตรงนั้นสลบอยู่ครึ่งชั่วโมง
นะจนมีคนกล้านำตัวส่งโรงพยาบาล หลังจากออกจากโรงพยาบาล
น้องชายมีการพูดจาไม่รู้เรื่องตอบโต้อะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้เหมือนเป็นคนความจำเสื่อมไปแล้ว
และตอนนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เหมือนเป็นปกติครับ เสียใจร้ายค่ะเสียใจ
เว้าเลยว่า เสียใจหลายค่ะ บอกบ่ได้ ค่ะ ที่ต้นน้องเจ้าของ เม่นค่ะ คือคือแต่ตายก็คือตายทิมซื่อๆถ้าแกว่าแกต่ำ คนบ้านเดียวกันเนาะ เกือบซ้ำไม่ตายตั้งแต่ตายมา
ถ้าไปเอาย่อหัวแกขึ้นนั่นสิบ่ติดใจจักเม็ดสิบ่เสียใจพร้อมว่า
เออตามกันซื้อแล้วก็ย่อยแล้วก็ซอยกันยัง นี่เราไม่เคยเลย
พี่สาวก็บอกแบบนี้ว่าเสียใจมากเสียใจจนพูดไม่ออกนะครับ
ทางด้านของนายวัชรพงศ์คนก่อเหตุก็ยอมรับวันนั้นก็เมาเหมือนกัน
เมาเหล้าจนขาดสตินี่คนนี้
เนื่องจากว่าถูกนายสำเร็จพูดจาถากถางก่อนนะฮะ
ซึ่งเขาเองก็บอกให้หยุดพูดแต่ว่านายสำเร็จก็ไม่ฟังครับ
ก็เลยตามนายสำเร็จไปจากงานศพพอไปถึงหน้าร้านขายของชำ
เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยเอาศีรษะไปกระแทกหน้าอกของนายสำเร็จ
นี่ฮะกระแทกเข้าไปนะฮะไม่ได้ฟันศอกเหมือนที่ญาติกล่าวหา
แต่ก็เขาก็เจ็บนะฮะก็ล้มแล้วก็ฝากขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไปด้วย
ค่ะ ไปถามข่าวแล้วครับ
สองสามเทื่อแล้ว เพิ่นเป็นไงเนี่ยครับคุยกับเขาครับ เพิ่นก็คุยเพิ่นก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็
ว่าจำยังมันได้อยู่นะครับ หัวเรานอกพื้นนะ
ผู้ใหญ่บ้านก็ออกมายอมรับว่าขาดสติแล้วก็ก่อเหตุขึ้นขึ้นมานะฮะ
ก็ต้องดูว่าทางกฎหมายเนี่ยทางผู้เสียหายเขาจะ
ยังไงต่อแล้วก็ตำรวจสามารถเอาผิดกับผู้ที่ทำผิดได้อย่างไรบ้างนะครับ